ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าให้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กลางตลาดที่จันทบุรีช่วงเย็นเย็นค่ำ
คือตำรวจเนี่ยไล่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ขับรถกระบะหลบหนีนะก็ไล่ตามกันไปมีการยิงสกัดนะครับ
คนร้ายเนี่ยจับได้แต่มีชาวบ้านถูกลุกหลงถูกยิงเจ็บไปหนึ่งคนนะครับ

น่าจะจับยา

กระสุนจริงเหรอ กระสุนจริงค่ะ

หรือว่าไม่ใช่กระสุนจริงเหรอพี่ นี่มันตลาดนะเนี่ย

คือ

เอาขึ้นรถกระบะไปนะครับ

กระบะสีบรอนคันนี้หลบหนีมานะครับ
ก็หยุดไว้ได้ด้วยการยิงยางรถ
แต่พอจับผู้ต้องหาได้

ถูกลุกหลงฮะกระสุนเข้าเท้าไปคนหนึ่ง
ตอนที่ตำรวจยิงสกัดยางรถของคนร้าย
เป็นชาวบ้านที่มาซื้อของที่ตลาดนะครับ
กระสุนเข้าเท้าซ้ายฮะนัดหนึ่ง
โอ้โหนี่ฮะทางกู้ภัยก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

ประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกลางตลาดสวนมะม่วง
อยู่ใกล้กับเนินโคสิตที่อำเภอเมืองจันทบุรีนะฮะ
แม่ค้าที่ขายของที่เห็นเหตุการณ์นะ

อย่างแม่ค้าคนนี้ที่เราไปคุยด้วยอยู่หน้าร้านเธอเลยนะฮะ

แล้วตำรวจเขาก็ยิงยางยางรถ
ผู้ร้ายอะค่ะอ่าแล้วทีนี้

คนครับตำรวจมากี่คน สามสี่คน สามสี่คน
มาณประมาณสี่คนขี่มอไซค์มา ก็ได้ยิน
เสียงปืนก่อนนะสองนัดเราก็นึกว่า
ก็เลยหันหน้าไปดูพอหันไปดูก็เห็นรถอะแล้วก็ได้ยินเสียง
ปืนอีกประมาณสักสองนัดได้มั้งไม่น่าเกินอะแล้วก็มี
รถมาจอดตรงนี้มีผู้ชายขับมาคน

เราก็ไม่รู้ว่าเขาจับอะไรกันหันไปอีกทีตำรวจก็
ล้อมรถเต็มเลยแล้วก็เอาคนร้ายลงมาแล้วก็เอาขึ้นกระบะแล้วขับรถ
ไป แล้วสักพักนึงก็มีเพราะว่าได้ข่าวว่ามีคนอะ โดนลูกหลงอะโดนยิงที่ข้อเท้าอะอยู่ตรงนั้นอะแล้วมีรถฉุกเฉินไอ้รถโรงพยาบาลมารับไปโรงพยาบาลคนมันเยอะเขาก็ไม่น่าจะยิงปืนนะนะคนมันเยอะมากเลยอะ ตอนแรกเราก็นึกคนร้ายยิงแต่เราก็ไม่แต่ก็ไม่รู้นะว่าใครยิงอะไม่รู้คนร้ายหรือตำรวจตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครยิง
นี่แหละฮะถ้าเป็นการสกัดคนร้ายด้วยการยิงจากตำรวจเนี่ย
ชาวบ้านก็เลยติดใจว่าตลาดนี้คนเยอะเหลือเกินแล้วก็มีคนถูกลุกหลงนะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ จะเห็นวินาทีนี่ฮะ
คนในตลาดเนี่ยวิ่งกันวุ่นเลยนะคาดว่าเป็นจังหวะที่มีเสียงปืนดังขึ้น
ในกล้องวงจรปิดตรงนี้นะฮะจะเห็นว่ามีรถของคนร้ายเนี่ยขับเข้ามาตรงตลาดนะครับ
แล้วมีตำรวจไล่มานะครับ วันนี้เราได้ไปพบกับ ผู้ที่ถูกยิงนะ
ถูกกระสุนปืนลูกหลงเข้าไปชื่อนายวินัยพลัยดำอายุสามสิบสี่ปี
ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่ที่บ้านแล้วนะฮะเอาฟังเขาหน่อยนะครับ

แล้วก็อ่าแล้วก็แล้วก็ตอนหลังก็รัวเลยครับ ทั้งหมดนะฮะผมได้ยินแค่สามนัดแรกแล้วก็ตอนหลังนี่ไม่แน่ ได้ยินกี่นัดครับทั้งหมดครับ
นับแล้วครับเพราะว่า ตกใจ คนร้ายสวนผมไปแล้วไงก็เลยผมรู้สึกว่าโดนแล้วผมก็ไม่ได้สนใจ
เสียงแล้วก็เลยจอดจอดตรงโค้งมาดูว่าผมโดนอะไร ตอนนั้นที่เราโดนกระสุนเรารู้สึกตัวยังไงบ้างฮะ ก็รู้สึกเจ็บแป๊บเลยเขาก็บอกเขาก็เสียใจครับ
เขาบอกว่าไม่อยากให้เกิดในเรื่องนี้ก็ไม่อยากให้เกิดหรอกครับเพราะว่า แต่ เขาสั่งมาแล้วก็คือว่า คันนี้ก็ต้องจับให้ได้ ประมาณนี้ครับ เขาก็ต้องจับยานะครับก็ต้องเข้าใจเขาครับผม
ทางคนเจ็บบอกว่าทางตำรวจได้ติดต่อมาแล้วนะครับแสดงการขอโทษแล้ว
แล้วบอกว่าจะชดใช้เยียวยาค่าเสียหายทั้งหมดรวมทั้งค่าปลอบขวัญด้วย
แต่ยังไม่ได้คุยกันเกี่ยวกับว่าชดใช้เท่าไหร่แบบไหนอะไรยังไงนะครับเรื่องการปลอบขวัญนะครับ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเราได้สอบถามไปนะครับ
รวมทั้งภูมิกับการสภ.เมืองจันทบุรีด้วยนะฮะเท่าที่ทราบเบื้องต้นณขณะนี้ก็คือ
ผู้ชายที่ตำรวจไปจับเนี่ยเป็นคนร้ายที่มียาบ้าแปดเม็ดนะไม่เจออาวุธปืนในรถนะของคนร้าย
ส่วนเรื่องการทำกว่าเหตุระงับเหตุแบบเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อไปในฝั่งของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
ล่าสุดนะครับทางพนักงานสอบสวนที่ดูคดีนี้นะครับพันธมตรีโยธาเชิญชม
บอกว่าผู้ต้องหาคนนี้ชื่อนายทงชัยงามสะอาดอายุยี่สิบเจ็ดปี
ยอมรับสารภาพเรื่องยาเสพติดนะครับมียาเสพติดพร้อมกับอุปกรณ์การเสพ
เพิ่งเสพยามานะแล้วขับรถออกมานะครับแล้วตำรวจก็ไล่ตามจับกลุ่มตัว
แจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งคือยาบ้าไว้ในความครอบครอง
แล้วก็เสพสารเสพติดขณะขับรถเรื่องขับรถประมาทหวาดเสียว
ต่อสู้ขัดขืนขณะหลบหนีการจับกลุ่มด้วย
เดี๋ยวจะสืบสวนขยายผลต่อไปเรื่องเครือข่ายยาเสพติดของผู้ต้องหาคนนี้ ก็รอผลการสอบเรื่องการทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าของเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ ค่ะ